คุณผู้ชมฮะช่วงการเดินทางต้องระมัดระวังตรวจสอบสภาพรถของท่าน
ก่อนจะออกเดินทางนะฮะอันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าถ้าไปเสียกลางทางมันจะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนครับ
คือมีรถคันหนึ่งเสียอยู่กลางทางแล้วก็เข้าซ้ายไม่ได้
ต้องจอดอยู่ขวานะคุณนะจอดขวาสุดอันตรายมากอยู่แล้ว
ทีนี้ครับเขาโทรตามญาติให้มาช่วย รถของญาติก็มาประกบด้านหลัง
เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้คุณจะช่วยคันแรกที่เสีย
ปรากฏว่ารถบรรทุกวิ่งมาเลนขวาไม่ทันเห็นรถสองคันนะคุณ
พุ่งชนอัดทั้งสองคันเลยเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสองศพนะฮะ
กระเด็นตกไปตายร่องกลางถนนหนึ่งศพ
ส่วนอีกหนึ่งศพถูกรถบรรทุกทับตายนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์จริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสามห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
บริเวณถนนสายหมายเลขเก้ามุ่งหน้าอำเภอบางบัวทอง
ที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ผู้บาดเจ็บก่อนเลยคนหนึ่งผู้บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บขาขวาหัก
ทราบชื่อก็คือนายปียพันธ์สุวรรณอายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะฮะในช่องเลนขวาสุดอย่างที่ผมบอก
คือรถเสียแต่เข้าซ้ายไม่ได้ต้องจอดขวาไฟกระพริบไว้อันตรายมาก
ทพยหญิง สองสามหนึ่งสาม กรุงเทพ
สภาพรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังพังยับเยินนะครับหลังคาหลุด
กไก่ททหาร สี่หนึ่งห้าสาม กาญจนบุรี
เป็นคันที่เสียคันแรก

เพื่อเปิดไฟฉุกเฉินและให้การช่วยเหลือนะครับ

แล้วก็ด้านหน้าอัดติดกับราวเหล็กที่กั้นร่องกลางถนน
ใต้ท้องรถล้อขวาพบร่างผู้เสียชีวิต

ก็คือนายสุพศธรรมวงศ์อายุ สี่สิบหก ปี

พบศพของนางเอื้อมพรธรรมวงศ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ก็เท่ากับทั้งสามีและภรรยาเสียชีวิตนะครับ

เปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตเป็นน้องสาวกับน้องเขยของเขา
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองและเพื่อนบ้านสองคน
ได้ขับรถไปส่งญาติที่อำเภอบางปะอิน

ก็เลยจอดชิดขอบทางเลนขวา
เพราะมันขับต่อไปไหนไม่ได้
จะไปชิดเลนซ้ายที่มันปลอดภัยกว่า

เพราะฉะนั้นจริงก็ต้องฟังมาถึงตรงนี้นะ
ตอนแรกเห็นบางคนก็แบบด่าก่อนแล้วอะ
ว่าเอาแล้วรู้ว่ารถเป็นแบบนี้ทำไมจะไปจอดเลนขวาทำไม

ก็เลยต้องจอดอันนี้พยายามที่สุดแล้วนะครับ
จากนั้นตัวนายไพโรธก็โทรบอกญาติ
ก็คือนางเอื้อมพรซึ่งเป็นน้องสาวให้มาช่วยหน่อย
ไม่นานน้องสาวกับน้องเขย
ก็ขับรถกระบะวีโก้สีดำมานะครับ
แล้วก็มีนายปียพันธ์คนงานที่บาดเจ็บนั่งมาด้วย
น้องเขยจอดรถต่อท้ายรถของตน
เปิดไฟฉุกเฉินและตั้งกลวยยางท้ายรถแล้วนะ

ปรากฏว่าขณะนั้นน้องสาวน้องเขยแล้วก็คนงานยืนอยู่หน้ารถ
ส่วนเพื่อนบ้านสองคนไปยืนอยู่ริมทางและฝั่งซ้ายนะฮะปลอดภัยแล้ว
จู่รถสิบล้อเสียหลักพุ่งเข้ามาชนรถกระบะ
ทำให้รถกระบะทั้งสองคันกระแทกกัน
แล้วก็ทำให้มีคนตายสองศพนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนคนขับรถบรรทุกเขาให้การไว้แบบนี้คุณ
คือเขาขับมาช่องเลนขวานะครับ
ขับมาช่องเลนขวาขับตามรถบรรทุกเสาเข็ม
รถบรรทุกเสาเข็มอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเลนขวา
รถเขาขับตามมาอยู่รถบรรทุกเสาเข็ม
บเข้าซ้ายเพราะอะไรก็หลบรถกระบะที่จอดอยู่นั่นแหละ
ตัวเขาเองไม่ทันหลบ
คุณผู้ชมก็เลยพุ่งไปชนรถกระบะทันทีเลย
เพราะว่าคันแรกรถบรรทุกเสาเข็มหลบได้
แต่ตัวเขาก็มาเร็วเหมือนกันหลบไม่ทัน
เข้าซ้ายไม่ทันจริงชนรถกระบะทั้งสองคัน
จนเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตสองศพระบาด

ดังนั้นตรวจสอบสภาพรถให้ดีก่อนออกจากบ้านนะครับ